หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีการสนที่กำลังกันเข้าไปบุกบ่อนการพนันเป็นบ่อนไฮโลของเฮียตือนะครับ

แม้บางส่วนจะมีการหนีออกไปทางประตูด้านหลังแล้วก็ตาม
แต่ว่าล่าสุดผลพวงที่มันเกิดขึ้นก็มีคำสั่ง
ย้าย ห้า เสือเป็น ห้า นายตำรวจสพลำลูกกาไปช่วยราชการ
เพื่อเปิดทางให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เมื่อคืนที่ผ่านมาทหารจากกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์
ร่วมกับตำรวจภูทรลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีกว่าสามสิบนาย
เข้าปิดล้อมบ่อนการพนันขนาดใหญ่ซึ่งลักลอบเปิดเล่นการพนัน
ด้านในเป็นบ่อนใหญ่โตทีเดียวครับอยู่ที่ถนนหาดไทยราช
สามารถจับกลุ่มนักพนันชายหญิงได้กว่าร้อยคนนะฮะ
ตรวจยึดอุปกรณ์พนันไฮโลไฮเทคการไฟฟ้าต่างนะครับ
รวมทั้งเรื่องของคอมพิวเตอร์เงินของกลางเกือบสองแสนและอื่นอีกหลายรายการ
จากการสืบสวนทราบว่าบ่อนการพนันแห่งนี้ลักลอบเล่นการพนันมาหลายเดือนแล้ว
ซึ่งเป็นบ่อนของเฮียตือเฮียตือเนี่ยเคยถูกตำรวจบุกเข้าไปทลายบ่อนมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ที่ตอนนั้นเขาอยู่แถวครองสิบแถวหนองจอก แล้วก็ย้ายมาเนี่ยฮะอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้านะครับซึ่งลำลูกกานี่แหละนะฮะ
แล้วก็ก่อนที่จะลักลอบมาเปิดที่ถนนฮาไทยราชที่ลำลูกกาอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ขยายผลจับกลุ่มเข้าได้เมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจก็นำรถบัสค่ะ
มารับผู้ต้องหาจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ส่งฟ้องศาลจังหวัดธัญบุรี
ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเก้า คนนะคะก็ยังคงให้การปฏิเสธ
พร้อมกับใช้หลักทรัพย์ประกันตัวคนละ ห้าพัน บาท ก็รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ผู้ต้องหารายหนึ่งเนี่ยนะคะให้การบอกว่าปกติแล้วตัวเองและเพื่อนเนี่ย
เป็นนักเล่นอยู่ที่เขตน้องจอกของกรุงเทพแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทหารไปบุกจับ จับกลุ่ม
แต่ทุกคนเนี่ยสามารถหลบหนีออกมาได้ ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะพากันมาเล่นที่มาเล่นที่บ่อนแห่งนี้แทน
โดยมีเสียตือเป็นนายทุนใหญ่คอยนัดแนะให้เปลี่ยนสถานที่
ซึ่งเล่นได้ที่นี่เนี่ยเพียงสองวันก็มาถูกจับกลุ่มซะแล้ว
สองวันคือย้ายจากปฐุมมาก็ของเฮียตือเหมือนกัน
ทีนี้ก็ย้ายมาอยู่นี่ก็ของเฮียตือเหมือนกันก็ถูกจับไปนะฮะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวล่าสุดมีคำสั่งด่วนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ให้นายตำรวจทั้งห้านายของสพลำลูกกาที่ปฐุมธานี
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมเลยนะครับโดยให้มีผลทันทีพร้อมตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อที่จริงซึ่งตำรวจห้านายที่ถูกย้ายนั้นประกอบไปด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกอาธรณ์ชิ้นทองผู้กำกับการ
พลำลูกกา พันตำรวจโทชุมพลพิสนกุลพันธ์รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม พันตำรวจ
จอมพลรุจิระดำรงชัยรองผู้กำกับการสืบสวนพันธุ์ตำรวจ
วิชาญจันทศรีสารวัตรสืบสวน และพันตำรวจโทธนพลสุขสอนสารวัตรป้องกันและปราบปรามนะครับ